เพราะว่าในคลิปมีการเขียนพาดหัวเอาไว้เลยว่า

เด็กชายคนนี้ยังเป็นนักเรียนตัวเล็กตัวน้อยอยู่เลย
แต่ทำไมถือมีดยาวแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้

ฮะ เออกล้า โทร
เออรอ

โทรมา แล้วยิง

ฮะ ไม่ได้พูดอะไร เอาอย่ามายุ่ง
ฮะ เก๋ามากงี้ ยิ้มมาเก๋ามากงี้ เอาเอา มึงเป็นอะไรกับน้องกูมึงเป็นอะไรกับน้องกู

ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊คที่เป็นเจ้าของคลิปเอง

คนเป็นพ่อเลยหัวร้อนเลยเพราะว่ามาเห็นเด็กนักเรียนผู้ชายคนนี้
เอามีดมาจะทำร้ายลูกสาวผมโอ้ผมไม่ไหวนะฮะ
ส่วนเพจดังเขาเอามาลงไว้บอกว่าในโรงเรียนนะ
วัยขนาดนี้ยังมีมีดยาวขนาดนี้เหมือนจะเห็นอนาคตเลยฮะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราสำรวจตรวจสอบแล้วนะฮะ
พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคาร ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ที่สาราหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
อย่างที่เห็นทั้งหมดแหละนักเรียนชายอายุสิบห้าถืออาวุธมีดยาว
เสียงดังข่มขู่ฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ

และคุณเห็นจังหวะหนึ่งไหมเหมือนจะมีการดึงการต่อสู้กัน
และนักเรียนชายเอามีดฟันตรงขาของนักเรียนหญิง
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสิครับ
เพราะว่าครอบครัวของเด็กนักเรียนหญิงจะเอาเรื่อง
แล้วก็เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้วนะ
ทีนี้ครับเรื่องมันเป็นไงรู้ไหมคุณ
น้องเค้กคนที่ต่อสู้กับผู้ชายอยู่เนี่ยเป็นพี่สาวนะ
ส่วนคนข้างหลังเป็นน้องสาวของเธอ
น้องเค้กเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเธอและน้องสาววัย
สิบสาม กำลังจะกลับบ้านแต่ฝนมันตกก็เลยแวะหลบที่ศาลาโรงเรียนตรงนี้
แล้วนักเรียนชายผู้ก่อเหตุจริงก็เป็นญาติห่างกันนะคุณ
เดินมาแกล้งน้องสาวด้วยการตบหลังอย่างแรงตบผัวเขาให้
ด้วยความเจ็บครับน้องสาวก็เลยหยิกมือนักเรียนชายผู้ก่อเหตุคืน
ทำให้นักเรียนชายผู้ก่อเหตุไม่พอใจหันมาด่าเธอและกระโดดถีบเธอ
แล้วก็หยิบมิดดาบยาวเกือบเมตรปรีเข้ามาขู่เธอและจะทำร้ายเธอ
มือก็กระชากคอเสื้อเธอด้วยใช้มีดดาบอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
ฟันขาเธอเธอใช้มือซ้ายรับมิดดาบเอาไว้ทำให้มือได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงเด็กน้องเค้กหน่อยฮะ

ตกใจค่ะกลัวน้องเจ็บมากค่ะ
โอ้โหเธอบอกว่าเธอเป็นพี่สาวเธอก็ต้องปกป้องน้องนะ
แล้วเห็นผู้ชายหยิบมีดมาแบบนี้เธอก็กลัวเหมือนกันนะครับ
วันนี้นะคุณพ่อแม่ของน้องเค้กแล้วก็น้องสาวเนี่ยนะฮะ

การกระทำแบบนี้มันรุนแรงเกินไปนะคุณ
นี่ขนาดนักเรียนชายผู้ก่อเหตุเป็นญาติกันแท้
ยังทำได้ถึงขนาดนี้ไปหยิบอาวงอาวุธมาแบบนี้นะครับ
ก็เลยพาลูกสาวทั้งสองไปตรวจร่างกายครับ
แล้วก็แม่พาน้องเค้กและน้องสาวเข้าแจ้งความ
กับตำรวจสพปักทงชัยที่โคราชแล้วนะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับเด็กนักเรียนชายผู้ก่อเหตุ
โดยทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุก็ติดต่อเข้ามาเหมือนกัน
บอกว่าจะขอชดใช้ค่าเสียหาย หนึ่งพัน บาทครับ
แต่ว่าครอบครัวของน้องเค้กไม่ยอมรับคุณ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องไม่มีการเข้ามาขอโทษ

ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับฝั่งของนักเรียนชายคนนี้

ทีนี้ก็ต้องดูต่อไปถึงเรื่องของโรงเรียนด้วยเนาะ

หรือเด็กไปหยิบอาวุธมีดจากห้องครัวอะไรมาได้ยังไง
เนี่ยนะฮะ ครับ ค่ะอันตรายนะคะ